เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่กำลังหาคำตอบอยู่ว่าเกิดจากอะไร
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลรถตกตึกค่ะคุณผู้ชม
เป็นอุบัติเหตุชายคนหนึ่งขับรถทะลุกระจกลานจอดรถนะคะ
แล้วล่วงลงไปค่ะจากชั้นแปดตกลงไปที่ชั้นสองของโรงพยาบาลค่ะ

เห็นพอดีเลยปุ๊บ
บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ล่วงลงมาคาที่ชั้นสองนะครับ
ชั้นแปดนะตกมาไงวะล่ะหล่นลงมานี่ดิ
มันขับพุ่งชนลงมาเลยดูดิ

จากชั้นแปดร่วงลงมาชั้นสอง
คือกรณีนี้มีคนเจ็บสองคนนะคะ

ส่วนอีกคนนึงคืออยู่ข้างล่าง

นี่เป็นช่วงที่ทางกู้ภัยสว่างเมตตา
เขาไลฟ์นะคะตอนที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนึง
อายุประมาณสามสิบสี่สิบปีนี่แหละค่ะ

เขาขับรถกระบะ
แล้วมันทะลุตกจากชั้นแปดลานจอดรถร่วงลงมา
ค้างอยู่บนทางเชื่อมตึกชั้นสองของอาคารผู้ป่วย
คนขับเนี่ยกระดูกซี่โครงทิ้มปอดฉีกนะคะ
มันกระแทกแรงมากนะคะ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือคนนึงเขาก็บอกว่า
เห็นผู้ชายคนขับเนี่ยมีปากเสียงกับหญิงสาวคนนึง
ตรงอาคารที่จอดรถของโรงพยาบาลนี่แหละ
สักพักก็แยกจากกันแล้วผู้ชายก็ขึ้นไปขับรถ
พุ่งชนกำแพงอาคารชั้นแปดจนทะลุกำแพง
แล้วก็ตกลงมาที่ชั้นสองเสียงดังนะคะ
เศษปูนที่รถกระบะก็ยังล่วงไปที่ชั้น
ถูกคนที่กำลังซื้อกับข้าวบาดเจ็บด้วยอีกหนึ่งรายนะคะ
นายพารดาทาโยธีค่ะคนนี้เป็นลูกเลี้ยงของผู้บาดเจ็บนะคะ
บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์
แต่บอกเพียงว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงชื่อว่านายเสกสรรแฟนพิมาย
ก่อนเกิดเหตุพ่อเลี้ยงมาเยี่ยมแม่แม่มารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วไม่ได้ทะเลาะกันอย่างที่มีข่าวออกมานะคะ
คือข่าวนี้ก็ทำให้ครอบครัวรู้สึกเสียใจมาก
พ่อเลี้ยงตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
อีกด้านหนึ่งน้องสะพ้ายของผู้บาดเจ็บค่ะ

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอพี่ชายแล้วหลานสาว
อยู่ที่ลานจอดรถนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นรถ
เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยขับรถยังไม่แข็งแรง
ก็เลยลงมาทุกคนเลยมาช่วยบอกทางให้
ผู้บาดเจ็บเนี่ยถอยเข้าจอดไม่ตรงเส้นที่กำหนด
ก็เลยขับออกมาตั้งลำใหม่ปรากฏเกียร์รถเนี่ยขัดข้อง
พวกเธอก็เลยส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ
ก็อาจจะเป็นช่วงตรงนี้แหละที่ทำให้คนที่ได้ยินเนี่ย

คือร้องเตือนเสียงดังเขาก็เลยคิดว่าทะเลาะกัน

พอช่วยกันตะโกนห้ามอาจจะเป็นทำให้คนที่ขับรถอยู่เนี่ย
ตกใจแล้วเผลอเหยียบคันเร่งค่ะ
รถก็เลยพุ่งทะลุกำแพงแล้วตกลงมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะ
คือถ้าคนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็อาจจะเข้าใจไปว่าสามีภรรยาทะเลาะกันนะคะ
พี่ชายคนหนึ่งบอกว่าถอยไม่ตรงทรงให้ถอยเข้าจอดใหม่
พี่แกก็เลยจะถอย เออก็พูดมันทะเลาะกันทีนี้มีหลานผู้หญิงอยู่ด้วยอีกคนนึงก็ ประมาณแบบเหมือนว่า คือ ไอ้นี่กันนะคะคือพี่ชายมันทะไอ้นี่กันอะไม่ได้ทะเลาะหรอกคือบอกกัน แล้ว แกขับรถยังไม่ทันแข็งดี อืมแล้วพอแกมันน่าจะคาเกียร์ไว้พี่พอแบบสตาร์ทปุ๊บพอนี่ปุ๊บ อืมอืม อืม
ซึ่งก็ตรงกับที่ตำรวจคาดนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นที่คนขับเนี่ยเหยียบเบรก

ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นแต่ตอนตอนนี้ก็ต้องรอสำรวจสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
โหน่ากลัวนะคะจากชั้นแปดลงมาค้างอยู่ที่ชั้นสอง